ที่หนึ่งในใจแฟนนางงามชาวไทยวินาทีนี้จะเป็นใคร
ถ้าไม่ใช่ลูกด้าอแมนด้าออบดัมของแม่แม่
ฟาดสายสะพายไทยแลนด์ทำเอาตะลึงงึงงันกันไปถึงโลก
และด้วยความสวยนะน้องนะก็ทำเอาดาราอยากจะสวมบทเป็นลูกย่ากับเขาบ้าง
ดูกันหน่อยอะนี่ใครเหรอคะคุณพี่
โอ้โห สวยจึ้งอึ้งไปทั้งปัตตภีเลยล่ะค่ะ
ดูดีๆ เอ๊ะ นี่มันดีเจบุโกะคนมีมงนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจนี่เอง
ยังยังไม่หมดนะคะ บอกแล้วว่านาทีเนี้ยใครๆก็อยากเป็นลูกด้า
ว่าแล้วก็พากันสิงร่างประชันความสวยระดับจักรวาลกันแบบไม่หยุดไม่หย่อน
ตายสองคนนี้ใครกันคะ ขอซูมซูมซูมเข้าไปดูใกล้ๆกันหน่อย
แหมอุตส่าห์จะรับบทนางงามทั้งที ใจคอคุณพี่จะไม่โกนหนวดโกนเขา
ก่อนเล่นแอปสักหน่อยแล้วคะ เห็นแล้วมันจั๊กจี้
เล่นจะไม่เกรงใจหุ่นสับของน้องด้าเลยอะค่ะแม่
ไปไหน
เจาะแจ๊ริมจอ